วันนี้หลีมีคำถาม ดีใจอย่างไรเหนื่อยยากที่สุด
ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบดีใจแบบเดเลอัลลี
นิ้วหลีพันไปพันมาทิ่มตาไปแล้ว ยอม เอาเอา ถึงเวลาเช็คดวง
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้า ราศี Lucky in Game in Love
ดีใจแบบอัลลี เดือนสิงหาคม รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมังกรหวานเบอร์ห้าขนาดน้ำตาลเรียกพี่
ต้องเป็นความรักของชาวมังกรคราวนี้มาแบบคู่รักสายเป
เทใจให้ไม่พอยังเททรัพย์ในกระเป๋าเอาใจกันแบบจัดหนักให้อีก
แหมหลีอิจฉาเบอร์หนักเบื่อคนมีแฟนอิอิ
แนะนำคู่ของราศีนี้มันพากันไปเข้าวัดทำบุญทำทาน
จะเสริมบารมีกันและกันได้ด้วยนะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีตุลส้มตำลอยเอ้ยน้ำตกลอยเอ้ยลาบลอยเอ้ย
ถูกแล้ว มุก จาง เชียว
รับสิ้นเดือนให้ได้หายใจหายคอ
ต่อลมหายใจในช่วงเงินเดือนใกล้หมด
คนมีคู่หนี้วงเกื้อนุนกันให้ทำการค้าทำธุรกิจร่วมกัน
แล้วจะมีแต่เรื่องฟังให้จบก่อนมีแต่เรื่องดีๆต่างหาก
อันดับสามราศีเมทุนสบายสบายถูกใจก็คบกันไปเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของชาวเมทุนให้กลับมามีอิสระในชีวิตอีกครั้ง
แฮปปี้ ดีดา จูจีกับคู่รัก ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หากไปเที่ยวด้วยกัน ก็มีวงเสียงโชคให้
โคอิซึรุคุกกี้ทำนายกัน รับไปเนาะเนาะฉลองปลายเดือนนี้กันเลย
อันดับสองราศีกุมงานมั่นคงขึ้นปักหลักปักฐานตั้งตัวได้แล้วก็จะมีข่าวดีได้ขยับขยายกิจการ
หรือเป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการสร้างอะไรใหม่ๆเช่นวางแผนมีนองวางแผนซื้ออสังหาริมทรัพย์
ได้เริ่มต้นสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองและคนใกล้ตัวได้เบิกบานใจ
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงอันดับหนึ่งราศีธนูพีคขั้นสุดกับชาวธนูในช่วงนี้
ชีวิตดีดีความคิดปลอดโปร่งสดใสคลายปมปัญหาค้างอยู่ให้หมดไปมีเกณฑ์ลงทุนใหม่ดีเป็นขาขึ้นทีเดียวเชียว
ได้รับโอกาสดีๆยังไม่พอ พ่อตาแม่ยายต่างแฮปปี้ ยกลูกสาวลูกชายให้ดูแลที มีแต่สิ่งดีๆทวีคูณช่วงนี้เอ่ย
บิดมือไปบิดมือมาถ้าอัลลีก็ไม่ดีใจได้เธอมาเป็นแฟน ริวริวนี่มุกหรือเปลือกหอย